กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อนะครับมาดูกรณีของน้องชมพู่ก่อนแล้วกันนะฮะว่าเรื่องราวในบ้านกกอกเนี่ยเป็นยังไงแล้วตอนนี้
คือเมื่อวานนี้พี่อุ๊บวิริยะนักปั้นมือทองก็ลงพื้นที่ไปหาไง

จริงก็จะไปคุยกับทั้งลุงพลด้วยทั้งพ่อแม่น้องชมพู่ด้วยนะคะ
ทีนี้เดี๋ยวไปดูบรรยากาศย้อนดูกันหน่อยคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้นี่คุณแจ๊กกะรีนของเรา
คุณแจ๊กกะรีนก็ลงพื้นที่เองนะ พี่อุ๊บลงมาจากรถตู้แล้วนะ ใช่ค่ะ
ลงมาก็มีการให้สัมภาษณ์มีการพูดคุยกัน
คือเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะพี่อุ๊บวิริยะเนี่ยก็ไปที่บ้านลุงพล
ทองเส้นโตจังเลยฮะเป็นแฟชั่นนะฮะ
ใช่เป็นสไตล์ของพี่อุ๊บแบบนี้
พอลงจากรถตู้มาแล้วเนี่ยไปถึงที่บ้านลุงพลหลักจะไปคุยจะไปทาบทาม
คือพี่อุ๊บเขาก็มีเป้าในใจนะว่าเขาอยากมาคุย
จริงมันเป็นเรื่องพวกแบบลิขสิทธิ์ที่จะมาเอาเรื่องน้องชมพู่ไปเผยแพร่
คือเขาอยากทำเรื่องราวของน้องชมพู่แต่ยังไม่ได้ตัดสินหรอกคุณผู้ชม
ว่าสุดท้ายจะทำออกมาเป็นหนังเป็นละครเป็นซีรีส์ยังไงก็แล้วแต่
แต่เบื้องต้นเนี่ยมาขอเหมือนกับมาขอลิขสิทธิ์ก่อนแต่ทีนี้พี่อุ๊บเขาก็รู้ไง
ว่าพ่อแม่น้องชมพู่ยังไม่สบายใจเพราะว่าคดีตอนนี้มันก็ยังไม่จบใช่ไหมคะ
ซึ่งพี่อุ๊บเขาเลยบอกว่าอาจจะพักโครงการไว้ก่อนแต่ที่มาพูดไว้เนี่ย
เผื่อเผื่ออีกสักห้าปีสิบปีถ้าเกิดว่ามันทุกอย่างเคลียร์จบเรียบร้อยแล้ว
ทุกคนสบายใจขึ้นมันอาจจะตกลงกันได้ก็ได้ แต่ทีนี้ลุงพลก็บอกนะ ครับ
บอกกับพี่อุ๊บไปตรงนั่นแหละว่าลุงพลเองก็ยังไม่ค่อยสบายใจหรอก
ถ้าเกิดว่าจะติดต่อให้ไปเล่นละครเพราะว่าณตอนนี้
คดีมันยังไม่เรียบร้อยเลยแล้วก็กังวลใจว่าคดีเนี่ยจะออกมาเป็นบวกเป็นลบยังไง
แต่ลุงพลก็เชื่อมั่นเรื่องกระบวนการยุติธรรมนะคะว่าผลน่าจะออกมาเป็นบวก
พอทาบทามพูดคุยกับลุงพลเสร็จให้มาเป็นดาราในสังกัดของพี่อุ๊บแล้วก็มีการถ่ายรูปคู่กันนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยลุงพลก็พาไปดูบ้านต้องพาพี่อุ๊บไปดูบ้านหน่อย
เพราะว่าตอนนี้บ้านลุงพลกำลังต่อเติมใช่ไหมมีผู้ใจบุญเนี่ยเขามาบริจาคเงินช่วยเหลือด้วย
แล้วก็มีซื้อเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยพอดูบ้านเสร็จพี่อุ๊บก็บอกว่าลุงพลขอดูห้องน้ำหน่อยได้ไหม
เพราะว่านำเสนอข่าวไปเนี่ยข่าวเราก็จะนำเสนอว่าห้องน้ำของบ้านลุงพลเนี่ยยังไม่เรียบร้อย
ลุงพลก็โอเคให้พาไปดูได้ซึ่งห้องน้ำก็ยังเป็นสภาพเดิมอยู่เนี่ยนะคะ
แล้วทางคนที่เขาเป็นคนใจบุญเนี่ยเขาก็บอกด้วยบอกว่าเดี๋ยวมีแผนว่าจะทำห้องน้ำให้กับลุงพลเนี่ย
ต่อหลังจากที่ทำบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือค่อยไปทีละส่วน
ทีนี้พอพี่อุ๊บเดินสำรวจบ้านดูหมดละห้องนงห้องน้ำอีกอย่างหนึ่ง
ได้ฟังเสียงลุงพลผ่านไทยรัฐนิวโชว์ผ่านไทยรัฐทีวีเวลาที่ลุงพลร้องเพลง
ร้องเพลงสดให้ฟังหน่อยได้ไหมเพลงเสมอของพี่ปูพงศิษย์เนี่ย
ซึ่งลุงพลไม่ปฏิเสธนะคะก็พยักหน้าแล้วก็ร้องให้พี่อุ๊บฟัง
นี่ครับนี่ต้องโยกหน่อยนะครับทั้งพี่จักรีนพี่อบด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมเอาจริงคนที่มีการส่งน้ำใจมาช่วยเหลือ
ลุงพลแล้วก็ป้าแตนเนี่ยนอกจากข้าวของเครื่องใช้ต่างแล้วนี่
เสื้อทีมฟุตบอลเขาก็ส่งมาให้นะคือมีการมอบเสื้อทีมแมนยู
เป็นนักเตะในดวงใจของลุงพลเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้
มีคนเอาเสื้อทีมลิเวอร์พูลมาให้ไงไม่ใช่แค่เสื้อบอลอย่างเดียว
ยังมีคนซื้อจักรยานยนต์คันใหม่ซื้อมอเตอร์ไซค์มาให้ลุงพลได้ใช้ด้วยนะคะ
ได้ของเยอะนะ ใช่ค่ะก็มีเหล่าแฟนคลับคนที่ติดตามข่าวนี่แหละ
ส่งข้าวของเครื่องใช้ต่างมาให้เพียบเลยจริง
แล้วนอกจากที่พี่อุ๊บจะไปบ้านลุงพลแล้วก็แน่นอนค่ะต้องไปหาพ่อแม่ของน้องชมพู่ด้วย
ตอนแรกพี่อุ๊บก็กลัวเหมือนกันนะหวั่นใจว่าคุณพ่อคุณแม่จะโอเคไหมเนาะ
ต้อนรับไหมเนาะ ใช่ทำใจดีสู้เสือไปเลยค่ะเข้าไปหาเลยแล้วก็ออกตัวก่อนเลยนะ
พ่อแม่พี่อุ้มไม่ได้มีอะไรมาฝากนะแต่มีแต่ใจล้วนเลย
มีแต่ความปรารถนาดีที่จะมาให้
แล้วก็จับไม้จับมือขอโทษคุณพ่อคุณแม่ด้วยไง
เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่อุ๊บเขาให้สัมภาษณ์ว่าจะไปสร้างซีรีส์กกอกคือไป
ก่อนอะยังไม่ได้มาถามพ่อแม่น้องชมพู่แต่คุณเห็นไหมอะเนี่ยตอนจับมือก็ยังมีรอยย้งรอยยิ้มยังมีเสียงหัวเราะซึ่งบรรยากาศการพูดคุยเนี่ยนะคะก็เป็นกันเองแม่น้องชมพู่เนี่ยบอกว่าสบายใจเถอะ
อุ๊บแม่ไม่ได้โกรธแม่ไม่ได้โกรธที่จะสร้างหนังเพียงแต่ว่าแม่ยังไม่
อยากให้ทำตอนนี้คือคดีมันยังไม่คลี่คลายเลย
คดีมันยังไม่จบแล้วอีกอย่างหนึ่งที่แม่สูญเสียน้อง
แม่ก็ยังทำใจไม่ได้พี่อุ๊บก็เลยบอกว่าแม่
อุ๊บเข้าใจหัวอกของคุณแม่นะแล้วก็เคารพการตัดสินใจทุกอย่าง
ทีนี้ก่อนจะออกจากบ้านพี่อุ๊บก็ยังไปเล่นกับเจ้าปลาส้มค่ะ
เจ้าปลาส้มเป็นสุนัขแสนรู้ของน้องชมพู่แล้วมีการบอกคุณแม่ด้วยนะ
บอกคุณแม่แล้วทาบทามอุ้ยเจ้าปลาส้มก็ดูดูไม่ได้กลัวพี่อุ๊บเลยนะ
เข้ามาแบบจุ๊บปากจะเลียปากแบบนี้ค่ะซึ่ง พี่อุ๊บก็บอกกับคุณแม่
บอกว่าจองเจ้าปลาส้มให้เล่นซีรีส์ด้วยเลยละกันนะ
คือพี่อุ๊บนางนางรักหมาอยู่แล้วนะฮะนางก็เข้าไปเล่นนะฮะ
แล้วก็จองไปเป็นนักแสดงด้วยเหรอ ใช่ค่ะเอ๊ะแล้วค่าตัวนี้ต้องยังไงเนี่ยฮะ
นั่นสิครับพูดถึงเรื่องของเงินของทองเนี่ย
กลายเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วครับเพราะว่าในโลกโซเชียลมีการนำเสนอข่าว
บอกว่าพี่อุ๊บวิริยะเสนอเงิน สาม ล้านบาท
จะให้แม่ของน้องชมพู่ในการที่จะนำเรื่องราวของน้องชมพู่เนี่ย
ไปทำหนังไปทำละครไปทำซีรีส์อะไรเหล่านั้นนะฮะ
กลายเป็นข่าวเป็นคราวว่าแม่ก็จะรับเงินสามล้านบาทหรือเปล่า
เรื่องนี้ต้องฟังให้ดี เพราะพี่อุ๊บบอกว่า ค่ะ
เรื่องที่มันเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลประเด็นเงินสามล้านบาทเนี่ย
ผิดนะครับ ผิดนะฮะดังนั้นต้องฟังให้ดีก่อนว่า
อุ๊บพูดอะไรเกี่ยวกับเงินสามล้านบาท
อุ๊บไม่เคยเสนอเงินสามล้านบาทให้กับแม่น้องชมพู่เลย
เพราะรู้ดีอยู่ว่าแม่น้องชมพู่มีศักดิ์มีสีเพียงพอ
ไม่ขอรับเงินบริจาคเด็ดขาดที่พูดเรื่องสามล้านบาทเนี่ย
พูดไปจริง แต่มันคือการพูดไปถึงกรณีการเปิดบัญชีรับเงินบริจาค
ช่วยกรณีจ่าคลั่งยิงที่จังหวัดนครราชศรีมาจำได้ไหมฮะ
คราวนั้นเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตนะครับพี่อุ๊บเองก็เปิดเงินรับบริจาคเหมือนกัน
ช่วยจ่าคลั่งเนี่ยนะฮะแล้วก็มีคนร่วมบริจาคเนี่ย
เขาบอกว่าเอ๊ะสามล้านอะไรประมาณนี้แต่ มันไม่ได้เกี่ยวกับกรณีแม่น้องชมพู่เลยสักนิดเดียว
ที่พูดสามล้านไปคงเป็นความเข้าใจผิดของคนที่มาได้ยิน
แล้วก็เอาไปโยงใยเกี่ยวกับเรื่องของกรณีแม่น้องชมพู่
ทีนี้ก็ต้องขอโทษครอบครัวของแม่น้องชมพู่ที่ทำให้สังคมเข้าใจผิดในเรื่องนี้
คุณอุ๊บยังบอกด้วยนะครับว่าตัวจริงแม่น้องชมพู่เนี่ยน่ารักจริงนะฮะ
ฟังเสียงคุณอุ๊บเขาอธิบายชี้แจงเรื่องนี้หน่อยครับ
ไม่ใช่คือสามล้านพี่บอกว่าเป็นที่พี่ช่วยแม่จากข้างโคราชเปิดบัญชีให้
มีคนบริจาคให้ให้แม่จากข้างสามล้านบาท
คือพูดอธิบายให้ให้ฟังว่าที่อุ๊บช่วยคนนั้นคนนี้อะไรประมาณนี้
ไม่เกี่ยวกับแม่น้องชมพู่ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว

คุณแม่เดี๋ยวแก้ข่าวให้อาจจะเกิดการสื่อสารคำพูดที่ผิดกันนะฮะตรงนี้
คือต้องขอโทษคุณแม่อีกครั้งหนึ่งคืออาจจะพูดเป็นคนพูดเร็วพูดไว
อืมก็อาจจะพูดเร็วไปหน่อยพี่อุ๊บบอกเนี่ยนะคะ
คือเขายกตัวอย่างว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยช่วยเหลืออะไรบ้าง
จากกรณีแม่จ๋าคลั่งแล้วยังมีเรื่องของพี่เตี้ยมช.
อันนี้พี่อุ๊บก็ไปช่วยเหลือเขาก็ยกตัวอย่างให้แม่ฟัง
ย้ำกันอีกครั้งพี่อุ๊บไม่ได้เสนอเงินสามล้านบาท
ให้ครอบครัวของน้องชมพู่นะฮะให้แม่ของน้องชมพู่
ไม่ใช่เลยแล้วคุณแม่ของน้องชมพู่บอกว่า
อย่าไปลือกันแบบนั้นเดี๋ยวมันจะเกิดความเข้าใจผิดนะครับ
เพราะแม่เองก็มีศักดิ์มีสีไม่รับเงินตรงนี้หรอก
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมมันมีอีกหนึ่งประเด็นในโลกโซเชียล
คือคนเขาก็ไปเทียบกันไงเขาบอกว่าลุงพลเนี่ย
นอกจากหน้าตาหล่อเหลาแล้วเอ๊ะนี่ลุงพลหรือยังไงคะ

นี่คุณสงกรานเตชะนรงค์ค่ะ

เขาแซวตัวเองอันนี้เราขึ้นภาพเปรียบเทียบให้เห็นเลย
คุณผู้ชมว่าเหมือนไหมอ่าถ้าเหมือนกดหนึ่งไม่เหมือนกดสอง
บอกมาทางโซเชียลของเรานี่แหละค่ะ
ดิฉันอยากรู้ว่าความคิดเห็นคุณผู้ชมว่ายังไง

ทักคุณสงกรานเยอะค่ะ
คือว่าบอกว่าเนี่ยคุณสงกรานหน้าเหมือนลุงพลเลย

ลงบนไอจีส่วนตัวและเขียนแคปชั่นด้วยนะ
บอกว่าอันนี้ไอจีสงกรานนะครับ
ไม่ใช่ลุงพลทักกันผิดไม่เกรงใจลุงเขาเลย
แม่ชาวเน็ตก็ไปแซวอะค่ะ
บางคนก็ไปแซวแบบคุณสงกรานบอก
เอาเหมือนจริงนะนี่เราเปรียบเทียบกันให้เห็นนะคะ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเมื่อสองวันก่อน
เรานำเสนอข่าวเรื่องที่หมอเอกฝ่ามือพลังจิตจำได้ไหม
ที่มีการทำพิธีปลุกเสกเบี้ยแก้ให้กับพ่อแม่น้องชมพู่เนี่ย
แล้วเบี้ยแก้ในมือของหมอเอกเนี่ยเหมือนกับลอยตั้งขึ้นมา
แล้วในโซเชียลของเราก็ไปดูอะต้องให้ทุกคนช่วยดูว่าเอ๊ะเนี่ย
เบี้ยแก้มันลอยขึ้นมาแบบนี้ มันมันลอยมาได้ยังไง
เรื่องนี้เราต้องไปสอบถามอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ประจำภาคชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์ที่จุฬาเนี่ยนะคะ
ก็มีการแชร์คลิปจาก เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่าใจบางๆใยไหมหญิงในเชิงบวก
คือเขาเคยโพสต์คลิปนี้เมื่อปี สองพัน
โพสต์มาสักสี่ปีที่แล้วเนี่ยนะเป็นคลิปเฉลยมายกลค่ะ
ดูหน่อยสิคุณผู้ชมเป็นวิธีการเสกของให้มันตั้งได้
เขาใช้แม่เหล็กแรงสูงซ่อนเอาไว้ใต้ผ้านะ
แล้วจะสามารถผลักวัตถุที่มันเป็นโลหะหรืออะไรก็ตามที่ฝังโลหะเอาไว้ข้างในเนี่ย
ให้มันตั้งขึ้นมาได้แค่เอาวัตถุนั้นเลื่อนผ่านแม่เหล็ก
นี่นี่อันนี้เหรียญยังตั้งขึ้นมาได้เห็นไหมเห็นไหมพลิกได้ด้วย
นักข่าวของเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะขอกลับไปคุยกับหมอเอกฝ่ามือพลังจิตอีกรอบนึง
จะถามถึงความชัดเจนในเรื่องนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตาม
หมอเอกจะว่ายังไงแล้วจะทำพิธีให้ดูอีกทีนึงหรือเปล่า
อันนี้ เนาะมันก็เป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะที่ทางอาจารย์เจษฎาเขาเอามาโพสต์ไว้
เดี๋ยวรอความชัดเจนจากหมอเอกละกันวันนี้ค่ะ
นั่นที่บ้านกกอกนะฮะกรณีของน้องชมพู่นะครับแล้ว